ตรวจสอบข่าวสารที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้กันก่อน
โดยเฉพาะเรื่องของอุบัติเหตุ
ซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตรวม สาม คนในพื้นที่ สาม จังหวัดครับ
นี่เป็นเหตุการณ์อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่กาลสินนะครับ
อาสาสมัครกู้ชีพกู้ภัยเร่งช่วยเหลือผู้บาดเจ็บสาหัส

ถูกอัดติดในซากรถก่อนส่งตัวต่อที่โรงพยาบาลกาลสิน

ทราบชื่อคือนายพันธมิตรชนะศึกอยู่หมู่สี่ตำบลหลุบอำเภอเมืองกาฬสินธุ์
สอบสวนนางรุ่งฤดีศิลาสิทธิ์ซึ่งไม่ได้รับบาดเจ็บนะครับ
ก็เล่าว่าตัวเองขับรถมาจากอำเภอกรรมรสัย
กำลังกลับเข้าตัวจังหวัดกรสิน
พอมาถึงจุดที่เกิดเหตุตรงหน้าปั๊มน้ำมันบ้านหลุบหลักกิโลเมตรที่ห้า

เห็นรถของผู้เสียชีวิตขับสวนทางข้ามเลนเข้ามา
จนเกิดการชนกันครับ
เรื่องต้นนะครับตำรวจได้ลงบันทึกประจำวัน
ไว้เป็นหลักฐานพร้อมแจ้งคนขับคู่กรณีเข้าสอบปาก

ตำรวจสถานีตำรวจภูทรเมืองลบบุรี
พร้อมด้วยอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกระตันยู

บริเวณหลักกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ถนนพหลโยธิน
ตรงข้ามกับกองบินสองตำบลท่าแคร์ค่ะ
ที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะมีรถกระบะชนติดอยู่กับเสาไฟฟ้าแรงสูง

มีผู้เสียชีวิตสองคนถูกอัดติดอยู่ภายในรถด้วย
งัดนำร่างออกมาทราบชื่อก็คือนายสุภาชัยอุดมนอก
ส่วนคนขับชื่อนายสมบูรณ์จามอนวันค่ะ
เป็นชาวตำบลเขาพระงามประกอบอาชีพเป็นเจ้าของอู่ซ่อมรถ
ผู้ที่เห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังนะคะว่า
เห็นรถกระบะคันนี้ขับมาด้วยความเร็ว
ขับมาจากตัวเมืองมุ่งหน้าไปทางอำเภอโคกสำโรง

รถเสียหลักแล้วก็ไปฟาดกับเสาไฟฟ้าแรงสูงที่อยู่ข้างถนน
จนรถเนี่ยงอแล้วก็พับติดอยู่กับเสาไฟฟ้าอย่างที่เห็นเนี่ยนะคะ ครับ

ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนายสมบูรณ์พานายสุภชัยซึ่งเป็นลูกน้องไปทานข้าว
แล้วก็ขากลับก็ปรากฏว่าประสบอุบัติเหตุจนเสียชีวิตทั้งคู่เนี่ยแหละค่ะ

ส่วนอีกเหตุหนึ่งนะครับเป็นคนขับรถปอหก
ตรวจพบแอลกอฮอล์ด้วยในร่างกายนะฮะ

เพราะว่าเจ้าหน้าที่จากสถานีดับเพลิงธนบุรี
ระดมฉีดน้ำเพื่อระบายแก๊สแล้วก็ปิดวาวที่อยู่ภายในรถโดยสารประจำทางสายปอหก
วิ่งระหว่างสมุทรสาครบางลำพู
หลังเสียหลักพุ่งชนแท่งแบรีเออร์เกาะกลางถนน
บริเวณปากซอยรัชดาพิเศษสิบหกเขตบางกอกใหญ่นะครับ
เจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีจึงจะสามารถควบคุมก๊าซไว้ได้
เรื่องต้นตำรวจได้ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์พนักงานขับรถ
พบว่ามีปริมาณถึง สองร้อยห้าสิบเจ็ด มิลลิกรัม

สูงมากครับเกินกว่ากฎหมายกำหนด
แล้วก็ยังพบอีกนะครับว่าไม่มีใบอนุญาตขับขี่
ตำรวจจึงแจ้งข้อหานักเลยครับ
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
ขับรถขณะเมาสุรามีปริมาณแอลกอฮอลเกินกว่ากฎหมายกำหนด
และก็ยังไม่มีใบอนุญาตในการขับขี่ด้วยครับ